ชาวอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะครับคุณผู้ชมครับ
ก็แต่งเป็นชุดพื้นเมืองด้วยผ้าไหมร่วมกันสืบสารประเพณี
ตักบาทข้าวโป่งนุ่งสิ้นไม่นุ่งสั้นนะครับ
เพื่อการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยที่สืบทอดกันมานานนับ
ร้อยปีเลยทีเดียวเขาบอกว่าทำบุญแล้วเนี่ยก็มีความสุข
แต่ส่วนตัวของผมเนี่ยสุขใดไม่เท่าล้วงกระเป๋าเงินแล้วเจอสตางค์นะครับ เออ
ในช่วงสิ้นเดือนแบบนี้น่าจะเหมาะกับหลายคน
เอาล่ะไปดูกันหน่อยนะครับชาวบ้านโนนเคราะห์ตำบลบ้านขาม

ก็พากันแต่งกายด้วยชุดผ้าฝ้ายผ้าไหมผ้าพื้นเมือง
ร่วมกันตักบาทข้าวโป่งข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์เก้ารูปนะครับ
โดยจะยืนเป็นแถวตลอดแนวถนนนี่แหละครับบริเวณ
ซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้าที่สร้างขึ้นด้วยจิตศรัทธาของชาวบ้านนะครับ
ร่วมกันบริจาคเงินโดยไม่ใช้งบประมาณของรัฐเลยทีเดียว
ปลายแถวนะครับก็ยาวไปจนถึงภายในหมู่บ้านครับ
เพื่อเป็นการถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงราชการที่เก้า
และสืบสารประเพณีตามฮีดสิบสองคลองตามฮีดสิบสองคลองสิบสี่
ฮีดเนี่ยก็แปลว่าจารีสประเพณีถูกไหม ใช่
อ่าที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณกว่าหนึ่งร้อยปีหลังฤดูการทำนานั่นเองครับ
การนุ่งสิ้นตักบาดข้าวโป่งเนี่ยสืบทอดต่อกันมาตั้งแต่รุ่นบรรพบรุษนะครับ
ข้าวโป่งเนี่ยนะชาวบ้านเนี่ยจะนำข้าวเหนียวนึ่ง
ผสมเข้ากับงาน้ำตาลกะทินมและส่วนผสมอื่นก่อนจะนำมาปั้นเป็นแผ่นนะครับ
แล้วก็นำไปตากแดดให้แห้งจากนั้นครับนำไปย่างไฟเอาไว้รับประทาน
หรือว่าเตรียมไว้เป็นของฝากให้กับลูกหลานที่เดินทางกลับมาเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยาย
หลังจากไปทำงานต่างถิ่นนั่นเองนะครับซึ่งจะจัดขึ้นในช่วงเทศกาลบุญเดือนสามช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีนี่แหละครับ
เป็นประเพณีที่หายากแล้วก็เป็นประเพณีหนึ่งเดียวในไทยนะคะ
ตอนนี้เขาบอกว่าไม่ค่อยได้รับความสนใจจากคนรุ่นใหม่ก็เลยจะต้องร่วมกันสืบสานกันต่อไปด้วยนะคะ
จริงแล้วประเพณีไทยของเราเนี่ยยังมีอีกหลายประเพณีที่น่าสนใจนะคะอย่างประเพณีนี้เนี่ยน่าจะสืบเชื้อสายมาจากทางลาวด้วย นะคะ ครับ
และที่สำคัญนุ่งสิ้นไม่นุ่งสั้นนะจ๊ะ อันนี้ดี ค่ะ ใช่ครับ